คุณผลิตบอกปืนนอกระบบกี่ล้านก็บอกนะ
ประมาณครึ่งหนึ่งของของของปืนทั้งหมดในประเทศไทยในปัจจุบัน
ในระบบเจ็ด เจ็ดล้านนอกระบบหกล้าน นี่ นอกระบบ อยู่ใช่ครับ
นี่ยังไม่ยังไม่รวมที่ไม่อยู่ในข้อมูลอีกนะไม่รู้อีกเท่าไหร่

ผมเห็นด้วยกับที่คุณโรมพูดว่าเนี่ยเราต้องพยายามจะ

ในการเข้าถึงแล้วก็ครอบครองอาวุธปืนในระบบ

สังคมก็จะยังรู้สึกกังวลว่าตัวเองนั้นจะไม่ปลอดภัย
เพราะฉะนั้นเราต้องทำมาตรการเรื่องปืนนอกระบบควบคู่ไปด้วย
ซึ่งความจริงมันก็มีสองสามมาตรการ
ถ้าเกิดว่าเราลองถอดบทเรียนจากประเทศอื่น
แน่นอนขั้นพื้นฐานที่สุดคือการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง

แต่เราก็ยังเห็นการซื้อขายกันอย่างแพร่หลาย

คือมันเป็นรูปธรรมนามธรรมมาก
คือมันจับต้องได้หรือเปล่าว่าการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง
ซึ่งเราก็พยายามพูดมาตลอดว่าต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง

อาจจะมีโครงการให้รางวัลสำหรับผู้ผู้แจ้งเบาะแส
ใช่ไหมครับว่าถ้าเกิดว่าเจอเบาะแสของการมีปืนนอกระบบ

หรือว่าอีกมาตรการหนึ่งที่หลายประเทศใช้
ก็คือการที่รัฐเนี่ยซื้อปืน นอกระบบเนี่ยกลับเข้ามาในระบบเลย

พอมีการประกาศมาตรการ

แน่นอนมันจะทำให้หลายคนที่อาจจะเคยครอบครองปืนอยู่

ในการบอกว่าใครที่มีครอบครองปืนที่ไม่ได้เข้าเกณฑ์ชุดใหม่เนี่ย เรานิรโทษให้ณเวลานั้น
เพื่อให้เขามีช่วงเวลาจำกัดในการนำปืนเหล่านั้นเนี่ยมาขายกับรัฐ
หรือว่ากลับเข้าสู่ระบบตามกฎเกณฑ์กฎิกาใหม่
นี่ก็เป็นสิ่งที่เราสามารถมาถกเถียงพิจารณาได้รายละเอียดคงต้องถกกันเพิ่มเติมเพราะมันมีข้อดีข้อเสียอยู่นะครับแต่ว่าผมคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องทำควบคู่กับการการการปรับกฎเกณฑ์ของปืนในระบบ ครับ คุณผลิตบอกว่าตอนที่
แสดงความเห็นเรื่องนี้ไปเรื่องของปืนเนี่ย ในเฟซบุ๊คใช่ไหมฮะ
มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นอยู่เยอะมาก บางคนเสนอว่า
เอางั้นเราเปิดแบบสหรัฐไปเลยไหม แบบขออนุญาตหรือว่า ให้กันแบบ
เยอะเยอะกันไปเลยอย่างนั้นครับ ก็คือความเห็นมันหลากหลายมาก
และผมคิดว่าคนที่แสดงความเห็นในลักษณะนั้นเนี่ย
ก็คงมีสองปัจจัยหลักนะครับเท่าที่ผมติดตามความเห็น
อย่างแรกก็คือความความกังวลว่าถ้าเรามาเข้มงวดเกี่ยวกับปืนในระบบ
แล้วถ้าไม่จัดการปืนนอกระบบเนี่ย เขาที่อาจจะครอบครองปืนในระบบอยู่เนี่ย อ่า
จะรู้สึกไม่ปลอดภัยครับเพราะฉะนั้นนี้ก็ถึงบอกว่าเนี่ยครับ
ต้องทำควบคู่กันส่วนอีกเหตุผลหนึ่งก็คือเป็นความไม่ไว้วางใจ
ว่ารัฐเนี่ยสามารถรักษาความปลอดภัยเขาได้ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าถ้างั้น ครับ
บทบาทหน้าที่ในการรักษาความปลอดภัยเนี่ยต้องมาอยู่ในมือเขาเอง
เรื่องนี้ผมคิดว่าก็เป็นเป็นโจทย์สำคัญของของรัฐ
ไม่ว่าเป็นรัฐบาลชุดไหนก็ตามที่พยายามจะเรียกความเชื่อมั่นกลับคืนมา
ว่าสามารถรักษาความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนได้ แต่ว่าอย่างที่บอกครับ
ความเห็นมันหลากหลายมากเพราะฉะนั้นมันจำเป็นที่ต้องเอาทุกภาคส่วนเนี่ย
ถกเถียงกันจริงๆว่าเราจะเราจะทบทวนกฎหมายและก็ระบบปัจจุบันได้อย่างไร
ครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง